ซึ่งช่วงนี้อย่างที่เชอรี่บอกไปเมษาช่วงนี้อากาศร้อน
สาวหลายคนขยันสะบัดผ้าสลัดผ้าเพื่อที่จะถ่ายแบบต้อนรับซัมเมอร์นี้
และหนึ่งในชื่อก็ต้องมีชื่อของสาวร่างเล็กผิวขาวอวบออร่าคนนี้นะคะ
สำหรับดิวอริสราค่ะตอนนี้เนี่ยเธอบอกเลยว่า
เตรียมที่จะมีผลงานแบบจัดหนักจัดเต็มจัดให้เด็ดนะคะ
แต่จะด้วยคอนเซ็ปต์แบบไหนและถ่ายกับหนังสือเล่มไหนต้องรอลุ้น

ตัดกับสีน้ำทะเลแบบว่าเห็นชัดเจนมากเลยนะคะ
ด้านพี่ไผ่หวานใจเขาก็บอกว่าไฟเขียวนะ
กับงานชิ้นนี้เนี่ยหวานใจเขาบอกว่า
ไม่ห่วงเลยจริงหรือเปล่าไปถามสาวดิวกันเลยค่ะ
เดี๋ยวคงมีค่ะแต่ก็คงแบบยังไม่ได้สรุปว่าเป็นอันไหนอะไรยังไง

บางทีแมกกาซีนดูแล้วรู้สึกว่าแบบโอเคมันแต่ละแต่ละชิ้นงานมันเป็นเวย์ของมันอยู่แล้วไง
เราใช้ชีวิตแบบนี้จริงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ต้องรอลุ้นแล้วกัน
แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะแบบชิลอะไรอย่างนี้
เรียกว่าไฟเขียว ไฟเขียว
หวานใจไฟเขียวขนาดนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ว่าจะเผ็ดจะเด็ดจะแซ่บสักแค่ไหน
สำหรับแฟชั่นเซ็ตปล่อยออกมาช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน

เธอก็คงถ่ายบงถ่ายแบบให้เพื่อนอะไรอย่างนี้
แบรนด์เสื้อผ้า ชุดว่ายน้ำลอง ไปดูกัน เยอะมากแล้ว ก็ผิวขาวแบบขาวออร่า
ขาวเจิดจรัสมากจริงนะ ใช่ค่ะ